คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่เชียงใหม่ค่ะมีคุณพ่อออกมาโพสต์เฟซบุ๊ค
เพื่อขอความเป็นธรรมคุณพ่อบอกว่าลูกชายถูกยัดยา
ครับถูกยัดยาเสพติดแล้วก็ถูกดำเนินคดี
สุดท้ายเนี่ยมีสจคนนึงเรียกเงินเจ็ดแสนบาท
เพื่อแลกกับการไม่ต้องถูกดำเนินคดี
คุณผู้ชมลองฟังคลิปเสียงการพูดคุยกันคลิปนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ
นี่เป็นคลิปเสียงคุยกันระหว่างแฟนของผู้ต้องหากับสจคนหนึ่ง
ตกลงเรื่องเงินเพื่อที่จะนำไปวิ่งเต้นให้แฟนนุ่มของเธอหลุดคดียาเสพติด
ถ้าหาเงินก้อนนี้มาไม่ได้ก็ให้หามาบางส่วนก่อน

ไม่สามารถหามาได้ก็ต้องปล่อยให้ถูกดำเนินคดี

เรื่องนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพิจิตรทินนังได้โพสต์เอาไว้
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่

ถูกผู้ชายอ้างตัวเป็นสจในพื้นที่เรียกเงินเจ็ดแสน

แต่ทางครอบครัวไม่มีเงินแล้วก็กลัวว่าลูกชายจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่เรื่องนี้ทำไมมันแปลกยังไงก็ไม่รู้
หลักฐานทางคดีก็ใหม่มีของกลางยาเสพติดก็ใหม่
มีหมายจับก็เป็นสถานที่ที่อยู่คนละที่กันด้วย
มาก่อนบ่ รู้จักครับแต่บ่สนิทก็คือแบบถ้าเจอกันในงานศพงานอย่างนี้ก็ทักกันธรรมดา อันนี้มีปัญหาอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องก็เจ้าเราได้ลงการเมืองท้องถิ่นเหลืออย่างก็ บ่บ่ครับบ่มีครับ คือเป็นห่วงลูกอย่างเดียวตอนนี้ ครับเป็นห่วงลูกครับกลัวบ่ได้รับความเป็นธรรมครับ
คุณพ่อก็เป็นห่วงลูกกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
คุณพ่อก็ยืนยันว่าคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้
เขาก็เป็นสจที่คุณพ่อก็รู้จักแหละ

พลตำรวจรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยนะคะ

เป็นการขยายผลการจับกลุ่มยาเสพติด ห้าพัน เมตร
กระบวนการโปร่งใสไม่มีการวิ่งเต้น

ส่วนคลิปเสียงคนในคลิป
กับทางผู้ต้องหาเหมือนกับคุยกันแต่แรกแล้ว
แต่ทำไมเหมือนกับมาอ้างว่าตำรวจให้เบอร์

ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าค่ะ
ผมเป็นผู้บังคับการนะครับผมยืนยันว่า
ไม่มีการวิ่งเต้นไม่มีการเปลี่ยนในเนื้อสำนวน
ไม่มีข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
เมื่อเช้าพนักงานสอบสวนได้สำนวนมาพบ นะครับ

ความแน่นหนาในสำนวนนะครับครบถ้วนนะครับ
คือลักษณะที่การเรียกรับเงินอย่างที่ปรากฏอยู่ในคลิปครับ
จริงๆแล้วมันมันเข้าข่ายความผิดไหมฮะถ้าถ้าเป็นลักษณะแบบ เดี๋ยวขอขอตรวจสอบในรายละเอียดนะครับว่าเนื่องจากเขา
เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาไม่ได้ไม่ได้
เรียกเงินในหน้าที่ของของการทำหน้าที่ของเขา
นะครับเป็นการกล่าวอ้างว่า เป็นการกล่าวอ้างนะครับเราก็ต้องไปดูว่า
ความผิดอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ตำรวจบอกว่าขอตรวจสอบอีกทีนึงนะคะแต่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างถึงทีมข่าวของเราโทร
ไปสอบถามคนที่ถูกกล่าวอ้างถึงว่า
เป็นสจว่าเป็นผู้ชายตามคลิปเสียงอันนี้ค่ะแต่
เขาก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะ ส่วนข้อที่จริงเป็นยังไงก็ต้องฝากไว้กับทางตำรวจด้วยก็แล้วกัน ถ้ามันมีการ
เรียกรับผลประโยชน์จริงเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎ